ที่จังหวัดสระบุรีครับคุณผู้ชมเกิดเหตุมีคนร้ายอุกอาจมากครับ
จ่อยิงรัวสามนัดใส่ชายวัยห้าสิบเก้าปีในร้านสะดวกซื้อเสียชีวิตคา
ที่ก็คาดว่าเป็นเรื่องของความขัดแย้งกับผลประโยชน์นะครับ
หลังรับแจ้งว่ามีชายถูกยิงเสียชีวิตในร้านสะดวกซื้อสาขาหน้าโรงพยาบาลสระบุรี
ริมถนนเทศบาลสี่ตำรวจสพเมืองสระบุรีก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
พร้อมด้วยแพทย์เวรของโรงพยาบาลศูนย์สระบุรี
ตำรวจกองพิสูจน์หลักฐานแล้วก็เจ้าหน้าที่มูลนิธิสว่างรัตนไตรสระบุรีครับ
ไปที่จุดเกิดเหตุเนี่ยไปพบศพของนายปรีชาขุนทองอายุห้าสิบเก้าปี
ถูกยิงด้วยปืนเก้ามมที่ราวนมขวาสามแห่ง
กระสุนทะลุเอวซ้ายหนึ่งนัด
นอนเสียชีวิตจมกองเลือดที่บริเวณหน้าเคาน์เตอร์คิดเงิน
ข้างศพก็ไปพบปลอกกระสุนเก้ามมตกอยู่สามนัด
หัวกระสุนขนาดเก้ามมหนึ่งหัวก็เก็บไว้เป็นหลักฐาน
แล้วก็บันทึกภาพไว้เพื่อติดตามคนร้ายดำเนินคดี
นางสาวรัชนีกรหงทองอายุยี่สิบสามปีพนักงานของร้านก็บอกว่า
ก่อนเกิดเหตุนั้นเธอกำลังยืนอยู่ที่เคาน์เตอร์
จากนั้นผู้ตายเดินเข้าไปแล้วก็ไปหยิบกาแฟซองเพื่อไปจ่ายเงิน
เสื้อคลุมสีดำแขนยาวเดินเข้ามา
พอเดินมาถึงผู้ตายยืนอยู่เห็นนะผู้ตายกับคนร้ายก็มีการคุยกันเสียงเบา
ฟังแล้วเหมือนไม่ใช่ภาษาไทยคุณผู้ชม
จากนั้นได้ยินเสียงผู้ตายพูดขึ้นมาว่าถ้ามึงมีปืนก็เอามายิงกูเลย
หลังจากนั้นเนี่ยคนร้ายก็ชักปืนแล้วก็ยิงทันทีครับ
จากนั้นคนร้ายก็ออกไปพร้อมกับที่มีรถเข็นขายของเนี่ยเข็นออกไปที่บริเวณทางถนนด้วยนะฮะ
ส่วนทางด้านการสอบสวนเนี่ยเบื้องต้นตำรวจก็จะมีการตรวจสอบกล้องวงจรปิดในจุดเกิดเหตุ
เพื่อตรวจสอบเส้นทางของคนร้ายที่ใช้หลบหนีเพื่อติดตามดำเนินคดี
แล้วก็เบื้องต้นสันนิษฐานว่าน่าจะเกิดจากเรื่องของความขัดแย้งผลประโยชน์ส่วนตัวนะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกธนินรัฐวิชทิพย นานนท์นะฮะเป็นผู้กำกับการสภ.เมืองสระบุรีก็บอกว่า
เหตุการณ์ครั้งนี้ได้กำชับแล้วก็สั่งให้ชุดสืบสวนนั้นเร่งล่าตัวคนร้ายให้ได้อย่างเร่งด่วน
จัดชุดไล่ล่าเป็นสองชุดชุดแรกเนี่ยเป็นสืบสวนของสพเมือง
แล้วก็สืบสวนของภูทรจังหวัดสระบุรีออกติดตามตามบ้านของญาติของเพื่อนคนร้าย
ซึ่งคาดว่าจะได้ตัวคนร้ายดำเนินคดีเร็ววันนี้ครับ